การซ้อมของทีมต่างก่อนที่จะช่วยทีมหมูป่าออกมา
ก่อนจะปฏิบัติการจริงนะครับ
ที่เป็นนักดำน้ำนานาชาติแล้วก็หน่วยซิลของไทยนะครับ
ก่อนจะไปปฏิบัติภารกิจในการนำทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
หลังจากประเมินสถานการณ์กันแล้วแล้วพบว่า
ต้องพาเด็กดำน้ำออกมาแล้วล่ะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณขณะนั้น
เพราะว่าทั้งออกซิเจนในถ้ำที่มันเหลือน้อย
ฝนที่จะตกมาเพิ่มขึ้นระดับน้ำในถ้ำที่มันจะสูงขึ้นนะครับ
นี่ฮะคุณเขียนมาสอนเขาไปใช้สระว่ายน้ำซักซ้อมกัน
ค่ะคือเราไม่เคยรู้นะเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่า
เขาซ้อมกันแบบนี้ก่อนที่จะปฏิบัติการจริง
ตอนนั้นเรายังคุยกันว่าเออสงสัยคงจะซ้อมกันอยู่แถวจุดเนินนมสาว
บางทีมีน้ำท่วมอะไรพวกนี้เนี่ยนี่ฮะแล้วก็ไปหาเด็กมา
ที่ตัวขนาดเท่ากับทีมหมูป่ามาซ้อม
ถ้าลงไปในน้ำแล้วเด็กตัวประมาณแบบนี้นักดำน้ำสองต่อหนึ่งเนี่ย
ใช้แบบไหนอะไรยังไงต้องประกบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เบื้องหลังที่เขาเปิดเผยเนี่ยนอกจากหน่วยซิลของไทยแล้ว
ที่เป็นหน่วยปฏิบัติภารกิจหลักที่ไปเจอตอนแรก
เขาก็ไปซ้อมด้วยนี่เห็นไหมฮะ
ให้ลองใส่หน้ากากลองอืม
ก่อนหน้านี้เพจไทยในวิซิลก็ได้แปลบทสารคดีการกู้ภัยในถ้ำหลวงนะครับ
โดยในช่วงหนึ่งนะครับมีนักดำน้ำจากกองทัพอากาศของสหรัฐนะครับ
บอกว่าหลังทีมกู้ภัยเสนอแผนการช่วยเหลือทีมหมูป่า
แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของไทยแล้ว
เขาก็เริ่มฝึกในสระว่ายน้ำ
ในโรงเรียนแถวระแวกนั้นทันที
ก็ได้เด็กมาเป็นตัวอย่างในการฝึกนะครับ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์จริงนะครับ

เพราะว่าเขาต้องไปใส่ให้น้องทีมหมูป่า

การส่งผ่านเด็กจากนักดำน้ำคนหนึ่งไปอีกคนนึง
คือฝึกจนมั่นใจว่าแต่ละคนเนี่ย

แล้วก็ทำงานกันได้อย่างดีแล้วนะครับ

ขอบคุณแอดมินเพจไทยเนวี่ซิลนะคะ
ภรรยาท่านพบหน่วยซิลนะคะ
ที่เปิดเผยภาพนี้มาเพราะเราไม่เคยรู้จริง
เพราะว่าอย่างสมาคมนักดำน้ำในถ้ำของอังกฤษเนี่ย
เขาก็ออกแถลงการมาชื่นชมหน่วยซิลของไทย
เพราะว่าคือสื่อต่างประเทศบางทีไปสัมภาษณ์นักดำน้ำ
มาปฏิบัติภารกิจแล้วก็ไปแปลความหมายผิด
ว่าโอ้โหภารกิจในไทยนี่แบบเสี่ยงมาก
คือยังไม่คิดเลยว่าจะเรียบร้อยสมบูรณ์หรือเปล่า

คือเราไม่พร้อมจะเสี่ยงหรอกกับชีวิตคนสิบสามชีวิตในถ้ำ